ท่านผู้ชมครับต่อกันหน่อยกันแล้วกัน
เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งกับเนรนแอร์จอมขมังเวศ

นี่เธอบอกเธอโดนของก็เลยไปให้เนรนแอร์ช่วยถอนของให้หน่อย
เนรนแอร์ก็ถอนนัดมาถอนของหลายรอบ
แต่เป็นการล่วงละเมิดทางเพศ
กว่าจะหลุดจากพวังมาได้เนี่ยเธอบอกโอ้โหแทบแย่เหมือนกัน
ไปมาเนรนแอร์บอกโอ้ยเขาคบกับผม

อยากจะเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันด้วย
แต่เอาเป็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปแจ้งความที่สอนอดอนเมืองนะฮะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ของสำนักของเนรนแอร์เขา
ท้องที่ดอนเมืองแจ้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ
ค่ะอ่าตำรวจก็มาตรวจสอบ

มากับทนายความนี่คุณอรัชพร
นี่เดินมาไหม แล้วเนรนแอร์ล่ะจำ

จะเห็นแต่ลุคที่เขาห่มเหมือนเหมือนเป็นฤษีหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่
นี่วันนี้มานี่นักข่าวจำแทบไม่ได้เหมือนกัน

มาสอนอดอนเมืองมากับทนายความนะฮะ
โอ้โหเสื้อลายสก๊อตกางเกงยีน ค่ะ
ใส่หมวกสวมแว่นเอาขอดูตอนเดินเข้ามาอีกทีนึงสิ

นี่เป็นยังไง
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ต่าง
แชทการพูดคุยกับหญิงสาวที่บอกว่าเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็สลิปการโอนเงิน
เพื่อจะเห็นให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน
เป็นเรื่องของคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันเคยรักกัน
ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่สองชั่วโมง
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ นี่
บอกว่าเรื่องคดีเนี่ยไม่กังวลใจ
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับหญิงสาวคนนั้นหรือว่าคนเอนะฮะ
ยืนยันว่าเป็นแบบสามีภรรยามีการส่งเสียเลี้ยงดูกัน
แต่มันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในตอนหลัง
ทีนี้เรื่องที่ทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียหาย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของความรัก
ส่วนเรื่องที่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ที่ทางคุณเอเขาไปร้องขอความช่วยเหลือทางคดีเนี่ย
ไม่เคยพูดเรื่องการขอขมา
เพียงแต่ว่าอยากจะเจรจากลายเกลี่ยอยากจะจบกันด้วยดี
ให้ปากคำกับตำรวจเสร็จให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเสร็จ
บอกฝากหนังเรื่องมนต์ดำสั่งตายด้วยนะ

กำลังจะเข้าฉายอยู่แล้วผมเนี่ยเล่นเป็นหมอผี
นักข่าวก็เลยถามบอกนี่ถามจริงเถอะ
นี่พอเป็นขดงคดีเป็นข่าวในครั้งนี้เนี่ย
แม่มันเหมือนโปรโมทหนังไปในตัวเลยใช่ไหมเนี่ย

ฝากสีสันบันเทิงบันเทิงด้วยครับ แล้วเรื่องมันเป็นอะไรอะ
ปังนะฮะ มาโปรโมทหนังครับวันนี้ครับ
มาโปรโมทภาพยนตร์ครับมนต์ดำสั่งตายครับ
แล้วแต่ประชาชนจะเข้ามาดูครับ ถ้าไม่มีวันนี้ก็คงจะไม่มีมนต์ดำสั่งตายนะครับ

แต่ตอนนี้ที่เจออยู่นี่มนรักสั่งอะไรดีคะ

สั่งจ่ายหรือเปล่า
เป็นหมอผีนะฮะจะเข้าฉายกลางเดือนนี้
ชื่อทนายทชาเดชศรีเสนนะครับ

ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะ

เพียงแต่มีคนมามาแจ้งข้อกล่าวหา
วันนี้ที่มาก็คือมาพบเองมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
และไม่มีความกังวลหรือว่าหนักใจเรื่องคดีด้วย
เพราะคดีนี้เป็นคดีที่สามารถเจรจากลายเกลี่ยกันได้
ส่วนฝั่งของคุณเอนะครับหญิงสาวผู้เสียหาย
วันนี้ก็มากับทางทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ

เธอก็ยังเครียดแล้วก็กังวลอยู่นะครับ
เข้าไปพบพนักงานสอบสวนอยู่สามชั่วโมงกว่านะฮะ
คุณเอก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
ยอมรับว่าจากนั้นก็มีความสัมพันธ์กันจริงในปี สองห้าหก
แต่มันก็มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น
รวมทั้งกรณีที่เธอรู้สึกว่าเธอถูกกระทำด้วย
เธอก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยเกี่ยวกับการโอนเงินมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวคงต้องมีการให้ปากคำกันอีกนะครับ
ส่วนที่เนรนแอร์บอกว่าต้องการเจรจากลายเกลี่ย
คุณเอบอกว่าตัวเธอก็พร้อมเจรจากลายเกลี่ยนะ
แต่เนรนแอร์ต้องเป็นฝ่ายติดต่อมาเอง
ไม่ต้องมาติดต่อผ่านใคร ขอให้ติดต่อมาที่เธอเองเลยก็แล้วกัน
จะได้เจรจากลายเกลี่ยกัน
ส่วนเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงไปเชื่อเรื่อง ศัยศาสตร์เวทมนต์อะไรต่าง
เธอบอกว่าแม่ทุกคนจะศาสนาไหนอะไรยังไงมันก็ มีเรื่องการถูกของโดนคุณสัยอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ
จากนี้ไปเธอบอกไม่ว่าจะผลการเจรจากลายเกลี่ยหรือคดีจะเป็นยังไง
เธอจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวเนรนแอร์อีกแล้ว
ขอกลับไปใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับลูกกับสามี
ก็ถ้าทางเนรนแอร์จะไก่เกลี่ยก็ติดต่อมาค่ะ
ใจจริงแล้วไม่ต้องการที่จะไก่เกลี่ยไก่เกลี่ยอะไรทั้งนั้นนะคะ
แต่ว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำก็อยากจะให้ดำเนินคดีมากกว่า
แต่ว่าถ้ามันเหตุการณ์มันต้องแบบไก่เกลี่ยอะไรอย่างนี้
หนูก็ยังไม่อยากจะไกลเกลี่ยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ

หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ให้ข้อมูลกับเรานะฮะเป็นหญิงสาวนะครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยไปหาเนรนแอร์ที่สำนักที่ดอนเมืองนั่นแหละ นะ
แต่เธอไม่ได้บอกว่าวันไหนปีไหนอะไรยังไงนะ
เธอบอกเธอไปกับแม่นะครับ
ไปถึงในสำนักก็มีคนอยู่หลายคนอยู่นะครับ
ก็ช่วงค่ำๆตอนหนึ่งทุ่มเนี่ย เนรนแอร์ตอนนั้นใส่กางเกงในตัวเดียวนุ่งผ้าเช็ดตัว
แล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วแต่งชุดขาวออกมา
แล้วก็มาถามข้อมูลของเธอแบบนั้นแบบนี้เอาของขลังมาให้
เธอบอกแม่ตอนนั้นน่ะ เหมือนกับ ยังมีสติอยู่ก็เลยรีบเดินทางกลับทันที
ยังไม่ได้โดนอะไรนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ต่อเนี่ย
แล้วเกิดเนรนแอร์บอกต้องทำพิธีแบบนั้นแบบนี้เนี่ย
เธออาจจะตกเป็นเหยื่อในวันนั้นก็ได้
เธอก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เหลือก็
เรื่องพวกนี้มันก็จะไม่ได้เกี่ยวกับคดีของคุณเอนะ
เพียงแต่ว่าเขาออกมาให้ข้อมูลนะฮะก็ต้อง รอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ